กันที่อีกหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นกันบ้างดีกว่าไหม

พาไปดูจังหวัดสตูนกันนะครับ

เพื่อที่จะกันหนอนช้อนชัยหรือว่าแมลงมารบกวน
เดี๋ยวไปดูหน้าตาของครกกันหน่อยว่าเขามีวิธีการทำยังไงบ้างนะคะ
นี่คือนางดวงตามารินีอายุห้าสิบเก้าปีชาวอำเภอควนโดนจังหวัดสตูน
นำความรู้การสารเคราะห์เนี่ยมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วค่ะแล้วก็สารขายเป็นรายได้เสริมยามว่างนะคะ
แต่ละวันเนี่ยสามารถทำขายได้ถึงหนึ่งร้อยลูกเลยนะเขาเรียกเป็นลูกนะคะ
โดยเคราะห์เนี่ยนะคะจะใช้ทางมะพร้าวที่เราเห็นอยู่นี่คือทางมะพร้าวมาตัดเป็นคู่
จะใช้แบบแห้งหรือว่าแบบสดก็ได้นะคะไม่ได้จำกัดนะคะ
จากนั้นตัดเป็นท่อนให้เหลือแค่สามคู่เท่านั้นนำมาประกบแล้วก็สารเข้าหากัน
จะเป็นลักษณะทรงกลมลีแบบที่เราเห็นกัน
ดูแล้วเนี่ยมันคล้ายฉลอมอะ
คล้ายเหมือนการสารตะกร้าทั่วไปนี่แหละค่ะ
แต่ว่าให้มันชิดนิดนึงไม่ค่อยมีรูว่างนะคะ
โดยชาวสวนเขาจะนำไปสวมผลจำปาดะหรือว่าขนุน
ซึ่งขณะนี้เริ่มที่จะให้ผลผลิตแล้วเพื่อที่จะให้ผลจำปาดากับขนุนออกมาสวย
ป้องกันหนอนชอนชัยป้องกันแมลงรบกวนนะคะ
โดยจะทำให้ผลผลิตมันมีราคาดีกว่าการห่อด้วยถุงพลาสติกนั่นเอง
แต่การห่อด้วยเคราะห์นะคุณจะต้องมีเทคนิคด้วยนะคะ
เพราะว่าการสวมเคราะห์มันทำได้ช้ากว่าการใส่ถุง
ถ้าเกิดว่าห่อไม่เป็นเนี่ยนะมันจะทำให้ผลไม้เนี่ยเกิดแผลแล้วก็เน่าเสียได้เหมือนกันนะคะ
นางดวงตาเขายังบอกอีกด้วยว่าได้มีการสืบสารสืบทอดการสารเคราะห์แบบนี้มาตั้งแต่ตัวเองเด็ก
เมื่อเป็นครูก็ได้ถ่ายทอดการทำเคราะห์ต่อให้กับบรรดาลูกศิษย์ด้วย
เพื่อจะได้มีการสารต่อภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อน
ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวเองจะเกษียณอายุแล้วนะคะ
เวลาว่างก็จะมีคนมาจ้างให้สารเคราะห์ด้วยราคาลูกละสามบาทนะคุณ

ใช่แล้วแล้วมันไม่ได้ทำกันง่ายนะคะ
มันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านท้องถิ่นในสมัยโบราณเลยนะคะ
ปัจจุบันนี้นะคะการใช้เคราะห์จากทางมะพร้าวมันน้อยลงแล้ว
อย่างที่บอกไปว่าเราสามคนก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็น

เพราะว่าส่วนใหญ่ชาวสวนเขาจะใช้ถุงพลาสติกในการครอบแทน
เพราะแบบนี้ก็เลยหาดูได้ยากแล้วนะคะ
แล้วก็ทำให้สิ่งต่างเหล่านี้เริ่มที่จะเลือนล้างแล้วก็จางหายไปจากชีวิตของคนรุ่นใหม่แล้ว
ก็คืออยากให้ช่วยกันอนุรักษ์สืบสารภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านกันเอาไว้นะคะ

มันน่ารักดีนะคุณมันไม่ได้ง่ายนะดูลักษณะการสารถ้าเกิดว่าเป็นใบสดเนี่ย
ฉันว่ายิ่งยากเพราะว่ามันจะแตกมันจะหักง่ายด้วย

คุณผู้ชมยังไลน์มาอย่างต่อเนื่องแหมเมื่อกี้เหลือไปเห็น ให้เหตุผลมาว่าทำไมถึงชอบดูตลอดข่าวเช้านี้ ยังไงคะ

ตองสวยมาก บางคนบอกว่าชอบน้องนิวนาวน่า

เลย แต่บอกเลยนะ ขอบคุณค่ะ

มาไม่ได้หรอกต้องส่งมาบอกว่าคุณชนะหล่อมากรับรอง
ได้แน่ ไม่จริง คุณผู้ชมอย่า
เชื่อคุณต้องพูดความจริงค่ะ ใช่ชอบดูรายการตลอดข่าวเพราะว่าอยากได้เสื้อเออใจดีชอบ เอาล่ะย้ำกันอีกครั้งนะครับ

แล้วก็ไลน์เข้ามาให้เหตุผลว่าทำไมคุณถึงชอบดูตลอดข่าว
เช้านี้ลุ้นรับเสื้อสองตัวไปนะครับค่ะ